พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เอาจริงเอาจังนะเขาก็จะไปตรวจตามถนนที่คาดว่ามีรถเยอะ
แล้วก็จะมีคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ
ก็จะมีการปรับ หนึ่งพัน บาท ตามพระราชบัญญัติการจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อย
วันเดียวนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าจับกลุ่มได้เนี่ยสี่สิบสองคน

หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะก็มีการจัดกำลังสายตรวจจราจร
มือปราบโปเกมอนเนี่ยแหละค่ะก็ลงพื้นที่ไป
วดขันวินัยจราจรคุมเข้มสิบเส้นทางหลักของกรุงเทพ
ที่คาดว่ามีคนเล่นเกมโปเกมอนกันเยอะนะคะ
สุขุมวิทย์สาธรณ์พระรามสี่ก็เป็นมาตรการ
ก็มีการเฝ้าระวังล่ะเพราะว่าการใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ

ล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าจับกลุ่มคนที่กระทำความผิดได้รวม สี่สิบสอง คนค่ะ
ถนนสามอันดับแรกที่มีการจับกุมมากที่สุด
อันดับหนึ่งคือถนนสุขุมวิทย์ สิบแปด คนนะคะ
รองลงมาพระรามสี่ เก้า คน

ทั้งหมดก็ถูกแจ้งข้อหาใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับรถ
ซึ่งเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อย
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่า
มาตรการนี้เจตนาก็คือเป็นการป้องปราม
ไม่อยากจะให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนจากการใช้โทรศัพท์มือถือเล่นเกมโปเกมอนขณะขับรถ
ขณะจอดรถติดไฟแดงก็มีความผิดเหมือนกันนะคะบางคนบอกว่าก็ไม่ได้ขับนี่รถติดไฟแดงอยู่

ด้วยวาจาไปจนถึงโทษปรับตั้งแต่ สองร้อยถึงหนึ่งพัน บาทก็จะเป็นดุลยพินิจของตำรวจจราจรละค่ะในการดำเนิน
การเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเตือนก่อนเตือนด้วย วาจาก่อนก่อนที่จะไปถึงขั้นของการปรับนะคะ ค่ะ
ซึ่งก็จะมีการรายงานผลการปฏิบัติงานในแต่ละวัน